สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ ท่านผู้ชมครับหูผึ่งตาถลนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยครับ ครับ
หูผึ่งกับการพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับเช้านี้ สะพัดโซเชียล
มีชัยแจงสาร บิ๊กตูยังเหนียว
ยันนายกแปดปีนับจากหกเมษา
คือวันประกาศใช้รัฐมนูล
เนื้อหาที่เป็นไลน์หลุดออกมาเป็นข่าวหลุดออกมาเนี่ยยาวครับ
อ่านแล้วเนี่ยเวียนหัวมันเป็นภาษากฎหมาย
แต่สรุปให้เป็นภาษาสั้นและเข้าใจง่ายก็คือ
ความเห็นของประธานร่างรัฐมนูลอดีตประธานร่างรัฐมนูลอาจารย์มีชัยเนี่ย
ยืนยันว่าการนับวาระนายกแปดปี
ให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่หกเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งเป็นวันที่รัฐมนูลประกาศใช้ นี่
หลักหลักเป็นแบบนี้ ส่วนเนื้อหารายละเอียดไม่ต้องอ่าน
แล้วที่หูผึง ตาถลนกันก็เพราะว่า
มันเรื่องมันมีเรื่องให้งงงอยู่หลายประเด็น อย่างน้อยประเด็นที่หนึ่ง

ของจริงหรือของปลอม สองถ้าเป็นของจริง
มันหลุดออกมาได้ยังไง สื่อมวลชนนักข่าวที่เขาเห็นลายนี้
เขาก็ตรวจสอบกันอุตลุดเมื่อวานตั้งแต่บ่ายถึงค่ำยังไม่ได้รับการยืนยันว่า
มันเป็นของจริงหรือของปลอม จนนาทีนี้ยังไม่ได้คำตอบ
พอตรวจสอบไปที่อาจารย์มีชัยรชุพันธ์ ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ตรวจสอบไปที่เจ้าหน้าที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ก็ได้รับคำตอบเพียงว่า
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเอกสารจริงหรือเอกสารปลอม เนื่องจากการพิจารณาคดีที่ผ่านมาเนี่ย
คำชี้แจง หรือความเห็นของพยานของผู้ร้อง หรือของผู้ถูกร้อง
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในระบบของสำนักงานเนี่ย ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้
เธอไม่เคยหลุดออกมาข้างนอกแบบนี้ นี่แล้วคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีแต่คำคาดเดาอะครับ คาดเดาจากฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ว่าทำไมถึงหลุดออกมา
คำคาดเดาของคุณไทยกรพลสุวรรณ ที่เขาเป็นกลุ่มของสมาชิกคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ย
เขาบอกว่าขอตั้งข้อสังเกต เป็นเอกสารที่คาดว่าผู้ที่เขารักความยุติธรรมเนี่ย
เขารักความถูกต้องเขายึดหลักนิติธรรมนิติรัฐ
ในสำนักงานสารรัฐมนูลนั่นแหละ ที่เขาทนไม่ได้
ที่มีคนจงใจจะบิดเบือนเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
เขาก็เลยปล่อยเอกสารดังกล่าวออกมา เผยแพร่ต่อสาธารณะ
เอกสารดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกมาต่อสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ว่าขณะนี้
กำลังมีความจงใจบิดเบือนเจตนารมณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญ ของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน
ทั้งนี้เอกสารดังกล่าว ได้ให้ทีมกฎหมายคณะหลอมรวมประชาชนพิจารณาแล้ว
สะท้อนให้เห็นว่าผู้ร่างรัฐมนูลเขียนด้วยมือแล้วก็ลบด้วยเท้า
ทีนี้ก็ถึงประเด็นที่ว่า
พอเห็นพอฟังความเห็นของอาจารย์มีชัยออกมาแบบนี้
คนที่ติดตามข่าวนี้เขาก็ร้องเอ๊ะร้องเอ๊ะกันมาทันขึ้นมาทันที
ก็เพราะว่าจำได้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเผยแพร่ความเห็นจากการหารือ
ของอดีตคณะกรรมการร่างรัฐมนูลบางคนที่พูดถึง
เจตนารมณ์ของร่างรัฐมนูล
เรื่องแปดปีนายกนี่แหละว่า
คนร่างรัฐมนูลเนี่ย เขามีเจตนารมณ์ยังไง
แล้วก็มีรายงานเล็ดลอดออกมาว่า
อาจารย์มีชัยได้ออกความเห็น
แสดงเจตนารมณ์ว่ารัฐมนูลต้องการให้เป็นนายก
เป็นได้ไม่เกินแปดปี
เหตุผลก็เพราะไม่อยากให้เป็นรากงอกสืบทอดอำนาจ
ซึ่งคนทั่วไปก็ตีความว่า

แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ย
วันนี้ก็มีข่าวตามมาแบบนี้ซะอีกแล้ว
กรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ละเอียดบอกว่าความไม่ครบถ้วนดังกล่าวนี้แหละ
อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้
มีข้อผิดพลาดอยู่หลายประการ
รายงานการประชุมดังกล่าวจึงยังไม่อาจใช้อ้างอิง
เป็นหลักฐานเป็นข้อยุติได้

รายงานไอ้ที่ว่าความเห็นอาจารย์มีชัยเนี่ยที่หลุดรอดออกมา
เนี่ย มันเป็นเผือกร้อน ที่ไปอยู่ในมือของตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
เพราะว่าพอเป็นอย่างนี้คนก็จะจับตามองว่า
เอกสารของอาจารย์มีชัยในฐานะพยานเนี่ย
มันจะมีผลต่อดุลยพินิษฐ์และคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล

วินิจฉัยออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษ

ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ทำให้ตุลาการสารรัฐมนูลถูกนินทาได้ทั้งนั้น
ผมถึงงงว่าเออเอกสารสำคัญแบบนี้เนี่ย

แล้วพอเอกสารหลุดออกมา
ปฏิกิริยาของหลายฝ่ายก็มีผลตามมาทันที
อย่างน้อยก็มาจากภักดิ์เพื่อไทยล่ะ
คุณสุธินคลังแสงเนี่ยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
ให้ระวังการระเมิดพระราชอำนาจนี่
ยังไงที่เรียกว่าละเมิดพระราชอำนาจ
คุณสุธินบอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์
เมื่อนับถึงวันที่๒๓สิงหาหกห้า
ผลเอกประยุทธ์ก็ดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปีแล้ว
เมื่อบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลบัญญัติไว้ชัดเจน
จึงมิอาจอ้างเหตุใดเพื่อใช้ดุลยพินิษฐ์
วินิจฉัยไปทางอื่น
ถ้าหากองค์กรใดบุคคลใดจะตีความหรือวินิจฉัยไปในทางที่จะให้พลเอกประยุทธ์
ยังไม่พ้นจากตำแหน่งนายก
ย่อมเป็นผู้ทำลายหลักความสูงสุดของรัฐมนูล
และล่วงละเมิดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
นี่เรียกว่าอ้างเอาพระพระราชอำนาจมาขู่กันแล้ว
ส่วนภาคประชาชน ที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกมาครบแปดปีแล้ว
ก็คงจะมีปฏิกิริยาตามมากับเอกสาร จากอาจารย์มีชัย
ซึ่งต้องคอยจับตาดูว่าจาก
นาทีนี้ไปวันนี้ไปมันจะเป็นยังไง
มีข้อเสนอเข้ามาถึงผม
บอกว่าอยากจะให้ ดรเจตโทนวนิก
อดีตที่ปรึกษากรรมธิการร่างรัฐมนูลเนี่ย
ได้มีโอกาสแสดงความเห็น ในฐานะพยาน
เหมือนกับที่อาจารย์มีชัย
ได้แสดงความเห็นในฐานะพยาน
เพราะดรเจตธนวนิกคนนี้

เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ยืนยันกับผมในรายการนี้

พลเอกประยุทธ์ความเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ต้องนับตั้งแต่

แล้วดรเจตก็อ้างรัฐมนูล

ฉบับเดียวกันมาตราเดียวกัน
กับที่อาจารย์มีชัยอ้าง
คนหนึ่งเป็นประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
คนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาของกรรมการกรรมธิการร่างรัฐมนูล
ก็นั่งร่างรัฐมนูลมาด้วยกัน
แต่ออกความเห็นจากมาตราเดียวกันไปคนละทิศคนละทาง
ฉะนั้นถ้าฟังจากอาจารย์มีชัย
ก็ต้องฟังจากดรเจตโทนวนิกด้วย
ส่วนพยานคนอื่นที่ฝ่ายเพื่อไทยเขาอ้าง

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า
ดรเจตโทนวนิก ควรจะได้มีโอกาส
แสดงความคิดความเห็น ต่อสารรัฐมนูลเหมือนกับที่
อาจารย์มีชัยได้แสดงความคิดความเห็นในฐานะพยาน
นี่คือข้อเสนอที่ผมคิดว่า
มันจะทำให้เกิดการถ่วงดุลและแฟร์
อันนี้ก็เดี๋ยวกลับมาดูรายละเอียดกัน
ผมว่านับจากวันนี้ไปจะมีเรื่องราวร้อนตามมาอีกเยอะครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ